ไปดูซิว่าถ้าเกิดว่าเรานั้นเจอเหล่าบรรดาสรรพสัตว์บุกเข้าบ้านจะต้องทำยังไง
เพราะเมื่อวานนี้พี่งูเหลือมเนี่ยบุกเข้าบ้านมาแล้ว
หาวิธีการจับกันไปมากมายแล้ว
แต่วันนี้ค่ะมาเหนือชั้นกว่าเพราะว่าเป็นทั้งตัวเงินตัวทอง
ขนลุกเลยจ้า
มากันที่บริเวณถนนราชมักคานะคะ
ซอยโพเวศอยู่เขตเทศบาลจังหวัดนครปฐม ครับ
มาพร้อมกับบรรดาพี่เจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ค่ะ
หลังจากที่มีชาวบ้านเนี่ยเขาโทรแจ้งบอกว่า
โอ้โหพบกับสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่
เดินต้วมเตี้ยมเพ่นพ่านอยู่หน้าบ้านเนี่ยของชาวบ้านเดินกันอยู่โอ้

หลังจากมาถึงนี่แหละคุณผู้ชม
มาแล้ว ตัวนี้

โอ้โห มาถึงเจ้าหน้าที่พี่เขาไม่รีรอเลยนะคะ
รีบไปพบกับน้องเงินทอง

ใช่ น้องเงินทองตัวนี้โอ้โหน้องตัวใหญ่มากเลยลูก
กินอะไรมาก็ไม่รู้แต่ใหญ่จริงดูไซส์เขานะ
น่าจะความยาวประมาณเกือบสองเมตร

กิโลกรัม หกสิบ

เอาจริงนี่พูดตรง
แล้วก็จะสูงกว่าด้วยไหมเกือบสองเมตร
ทั้งสูงและหนักกว่าดิฉันมาก

ตัวใหญ่มากเลยซ่อนตัวแบบนี้นะ
แล้วก็หนีอยู่คือก็อายคนนั่นแหละ
ไม่ออกมาพบปะผู้คนเท่าไหร่นะคะ
แต่ว่าต้องบอกว่าเนี่ยคุณดูนะ
วิธีการจับครั้งนี้ก็ไม่ค่อยง่ายอย่างที่คิดนะคะ

นะท่าทางก็จะดูดุร้ายพอตัวเลยแหละค่ะ

พอมันตกใจเวลามันวิ่งหนีมันก็จะขู่ฟ่อตลอดเวลา

ใช่ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยกับน้องเงินทองเนี่ย
เขามีการเข้าต่อสู้กันพักหนึ่งสุดท้ายเนี่ยใช้เวลาประมาณสิบห้านาที
ก็จับได้แบบนี้นะคะตัวใหญ่จริงคุณ
โอ้โหงานนี้เหนื่อยนะเหนื่อยทั้งตัวเงินตัวทองเหนื่อยทั้งพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกันเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะนำน้องเงินทองไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะจ๊ะ
น้องเงินน้องทองกลับไปอยู่บ้านนะลูกนะ
นี่บ้านคนนะคะลูกเออคนเข้ามาแบบนี้คนตกใจ